และสำหรับใครที่กำลังรอว่าเมื่อไหร่จะเผชิญกับสภาพอากาศเย็น
ก็คงต้องบอกว่าเป็นคุณผู้ชมที่อยู่ทางตอนบนของประเทศก่อนนะคะ
ที่ฝนจะลดลงแล้วแล้วก็จะมีอากาศหนาวเย็นในหลายพื้นที่
แต่ถ้าทางภาคใต้ยังคงมีฝนตกต่อเนื่องนะคะ
ซึ่งฝนที่ตกสะสมนี้เองก็อาจจะทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลาก
หรือว่าอาจจะมีดินโครนถล่มตามมาได้
จะเป็นจุดไหนที่ต้องเฝ้าระวังบ้างนะคะ
ติดตามได้ในจับตาเตือนภัยค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมจับตาเตือนภัยเตือนใจให้รู้

เพราะภัยธรรมชาติอยู่ใกล้ตัวมากกว่าที่คุณคิดครับ
ในช่วงนี้บ้านเรายังไม่เกิดภัยธรรมชาตินะครับ
จากเรื่องของสภาพอากาศแปรปรวน
แล้วก็ยังมีฝนตกอยู่ในหลายพื้นที่
โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคใต้นะครับ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้แทบทุกภาคเลย
เฉินกับเรื่องของฝนฟ้าขนอง

เพราะว่าอิทธิพลของบริเวณความกดอากาศสูง
ที่เราจับตามองเขาทุกวันทุกวันแบบนี้นะครับ
เพราะว่ามวลอากาศเย็นหรือว่าบริเวณความกดอากาศสูง
มีกำลังแรงแล้วก็แผ่ลงมาปกคลุมบ้านเรา

แล้วก็เข้ามาเมื่อวันสองวันแล้ว
จากนั้นเขาก็แผ่ปกคลุมในทุกพื้นที่ของประเทศนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นภาคอีสานตอนบนตอนล่าง

แล้วก็ย้อนกลับขึ้นไปทางภาคเหนือนะครับ

ก็ทำให้อุณหภูมิตั้งแต่วันพรุ่งนี้

จะลดลง สี่ถึงหก องศาเซลเซียสในพื้นที่ภาคอีสานนะครับ
แล้วก็ภาคอื่นก็ลดลงด้วยเช่นเดียวกัน

หลังจากนี้เราเผชิญกับอากาศ
ค่อนข้างจะเย็นและค่อนข้างจะหนาวขึ้นแล้วนะครับ
เรียกว่าเป็นฝนที่นำความหนาวเย็น

หลายพื้นที่อาจจะรู้สึกว่าโอ้อากาศเย็นสบายดี

พื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานตอนบน

ก็จะมีผู้ประสบภัยพิบัติภัยหนาวอยู่นะครับ
ดังนั้นใครเดินทางไปที่จังหวัดต่าง

เอาเสื้อกันหนาวไปเผื่อแผ่ให้เขาด้วยนะครับ

อุณหภูมิลดลงในทุกพื้นที่เลยนะครับ

ในพื้นที่ภาคกลางก็ สองถึงสาม องศาเซลเซียส

สิ่งที่ยังคงจับตามองอยู่นั่นก็คือ

ดังนั้นนะครับเรื่องของฝนที่ตกสะสมตกหนัก
จะเป็นอันตรายอย่างไรต่อไปนะครับ
และจำเป็นที่เราจะต้องเตือนภัยอย่างไรต่อไปนั้นนะครับ

จากอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาครับ

สำหรับฝนในภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับ
ก็คือตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงไปประจวบชุมพรลงไปเนี่ย

แล้วคาดว่าฝนในตั้งแต่ชุมพรลงไป
จะมีจนถึงประมาณต้นเดือนมกราคมนะครับ

เพราะเป็นช่วงฤดูฝนของภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับ
เพราะฉะนั้นในช่วงนี้จะต้องระวังพื้นที่ที่ลุ่มนะครับ

อาจจะเกิดสภาวะน้ำป่าลงมาในช่วงนี้ครับ

ก็จะมีกำลังแรงขึ้นนะครับในช่วงปลายเดือนนี้

ซึ่งในช่วงนี้มันในจังหวะที่มีมวลอากาศเย็นลงมาเนี่ย
ลมมันจะไปปะทะหัวเกาะทำให้เกิดการก่อตัวของพายุได้
นั่นแหละครับขอบคุณนะครับอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ
ก็ฟ้าฝนในพื้นที่ภาคใต้ต้องระวังกันต่อเนื่อง
ตั้งแต่พฤศจิกายนธันวาคมถึงมกราคม

ส่วนพื้นที่อื่นที่กำลังได้รับอากาศที่เย็น

พรุ่งนี้เสาร์และวันอาทิตย์เผื่อใครเดินทาง

ตรวจสอบสภาพอากาศให้เป็นชีวิตประจำวันด้วยนะครับ